คุณผู้ชมคะฟังข่าวต่อไปนี้แล้วเนี่ยถึงขั้นหลายคนกลับมาตั้งคำถามเลยนะว่า
จริงไอ้คำว่ารักเนี่ยมันต้องแสดงออกยังไง
มันหมายความว่ายังไงกันแน่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าที่ป่าไม้อยู่ที่บุรีรำนะคะ
คบหากับผู้หญิงคนนึงแต่ผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนอยู่แล้วนะ
เอาง่ายเหมือนไปเป็นกิ๊กกันอะไปติดพันเขาผู้หญิงคนนี้มีลูกแล้วด้วยนะคะ
ไปติดพันเขาเสร็จถูกเขาบอกเลิก ทำใจไม่ได้ไงคะ แล้วยังไง
ขโมยปืนหลวงที่เป็นปืนลูกซองยาวอะค่ะครับอัดกระสุนเข้าไปเต็มแม็กซ์เลยนะคะ
แล้วไปยิงถล่มบ้านถล่มรถเขายิงทีละนัดทีละนัดทีละนัดยี่สิบกว่านัด

นี่เป็นตอนที่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่แล้วนะคะ มาชนะสูตรพลิกศพที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ตีสอง ผู้ตายคือนายณัฐพงษ์อานไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ
โดนปืนลูกซองยิงกลางแสกหน้าค่ะเสียชีวิตทันที
ตรวจสอบรอบบ้านก็มีร่องรอยกระสุนพลุนไปหมดทั้งบ้านค่ะ
ประตูเอ่ยกระจกเอยรถกระบะรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้านเสียหายทั้งหมดนะคะ
ทั้งบ้านทั้งรถอะดูค่ะโอ้โหกระจกแตกรูเบอร์เรอขนาดนี้
แล้วคุณคิดว่าลูกกระสุนเข้าหน้าคนมันจะขนาดไหน

ทีละนัดทีละเพราะลูกซองถ้าจำไม่ผิดเขาต้องใส่ลูกทีละนัดใช่ไหมค

คือพังไปหมดทั้งบ้านทั้งรถไม่เหลือเลยนะคะ
คนก่อเหตุชื่อพิษพิรุณพิรพบอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่

หลังก่อเหตุเนี่ยหนีไปตอนนี้ตำรวจอนุมัติหมายจับขออนุมัติหมายจับติดตามตัวแล้วนะคะ

ได้คุยกับนางกรยาอันไทยสงฆ์เจ้าของบ้านเธอบอกว่า
คนตายคือลูกชายของเธอเอง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอมีสามีแล้วก็มีลูกคนนี้แล้วเธอก็เลิกกับสามี
จากนั้นเธอก็ไปแต่งงานกับชาวต่างชาติ

ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้เขาจะมาเมืองไทยปีละครั้ง
แต่ปรากฏว่าเมื่อสองปีก่อนนายพิษพิรุณเนี่ยเข้ามาจีบแล้วก็เข้ามาติดพันธุ์

แต่สุดท้ายแล้วมันเข้ากันไม่ได้

บอกว่ายิ่งคุยไปรู้สึกว่าหลังนิสัยเข้ากันไม่ได้
สองเดือนก่อนเธอก็เลยบอกเลิกนายพิษพิรุณ

นายพิพิรุณถึงขั้นขู่อาฆาตเอาไว้ด้วย

วันเกิดเหตุนายพิพิรุณขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านจะมาขอคืนดี

ถ้าเลิกกับเขาเขาจะฆ่าล้างโคตร
พูดจบก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไปชั่วโมงนึง

แต่คราวนี้ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมานะคะ
ขับกระบะของป่าไม้มาจอดหน้าบ้าน

ไม่เรียกไม่คุยไม่พูดอะไรเลย
ชักลูกซองยาวออกมาแล้วไล่ยิงถล่มบ้านทีละนัดทีละนัด

และทุกคนในบ้านอย่างเลือดเย็น
ตัวเธอกับแฟนชาวต่างชาติที่กลับมาประเทศไทยแล้วอะ ครับ
วิ่งหนีกันแบบไม่คิดชีวิต
ตอนนั้นในบ้านเหลือใครรู้ไหมคะเหลือแม่เธอที่ป่วยติดเตียงค่ะ
นอนอยู่ในบ้าน ไปไหนไม่ได้ ลูกชายอะ วิ่งออกมาจากบ้าน
เพื่อจะปกป้องต่อสู้ ลูกชายก็เลยโดนกระสุนยิงเข้ากลางหน้า

เขาก็เป็นคนอารมณ์หึงหวงเพราะเราได้บอกเลิกเขาไปในแชทไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วบ่อย
บ่อยหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่ยอมเลิกกับเราสักที
ค่ะเขายังติดพันกับเราอยู่ทีนี้เราก็คือไม่เอาเขาแล้ว
เราก็เลยบอกว่าคือคำคำแรกที่เขาเขาคุยกับพี่ใช่คำแรกเลย
งั้นมึงก็จะได้ตายสมใจกูจะฆ่าล้างโคตรมึง
พูดอย่างนี้เลยค่ะ โอ้นี่ถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรเลย
นี่มาขอคืนดีไม่ใช่เหรอคะ
นี่ค่ะญาติญาตินำศพของนายนัทพงศ์มาตั้งเอาไว้ที่บ้านนะคะ
ทุกคนเสียใจมากอะ คนเป็นแม่ก็คือนางกรยาบอกรับไม่ได้
ไม่ขอให้อภัยคนร้ายขอให้ตายตกตามกันไปเลย
ไม่ต้องมาขอขมาศพลูกเธอด้วยแล้วก็อยากจะบอกลูกชายว่า
ขอบคุณลูกรักลูกที่ปกป้องแม่ยอมตายเพื่อแม่
อยากจะบอกลูกว่าขอบคุณลูกที่ปกป้อง
อยากจะบอกลูกว่าขอบคุณลูกที่ปกป้องแม่
จนถึงวินาทีสุดท้ายและแม่หวังว่า
หนูไม่ตายฟรีแน่นอนแม่จะทำทุกอย่างเพื่อที่ให้หนูไม่ตายฟรี
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหานายพิพิรุณนะคะเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าข้อหาตามพรบออาวุธปืน
แล้วก็ข้อหาบุกรุกในเคหสถานเวลากลางคืน
ตอนนี้ขออนุมัติศาลจังหวัดนางรองออกหมายจับแล้วอะค่ะ
ส่วนนายสมส่วนรักสัตว์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ก็น่าจะเป็นต้นสังกัดนะคะเป็นผู้บังคับบัญชาของคนก่อเหตุเนี่ย
ก็มาแจ้งความที่สพประคำเหมือนกัน
เพราะว่านายพิพิรุณขโมยปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุ
ขโมยออกมาจากของป่าไม้
แล้วก็แอบเอารถหลวงก็คือรถกระบะของป่าไม้เนี่ยมาก่อเหตุด้วย
คือเราก็เคยมอบหมาย ให้ให้ให้ผู้ก่อเหตุนะก็ คุมชุดสายตรวจ ของเขตนะครับก็ ประมาณว่า เขาก็เขาไปบอกยามว่าเขาขอเบิกปืน
ล่าสุดมีรายงานว่านาย
พิรุณเนี่ยติดต่อมาขอมอบตัวนะคะแต่ชุดสืบสวนบอกว่า

หมายจับออกแล้ว เดี๋ยวจะไปล่า อืม
เจอที่ไหนก็จับที่นั่น จะไปไล่ล่าเจอที่ไหนจับที่นั่นเลยค่ะ